ไปดูความคืบหน้าในการจับหมีควายสามตัวแม่ลูกนะฮะ
น้ำอ้อยน้ำมนต์น้ำฝน
จะรอให้มันเดินเข้ากรงเองมันก็คงไม่เข้าหรอกนะ
ด้วยความที่มีอ้อยให้มันกินอย่างสบายใจ
สุดท้ายเนี่ยต้องตัดสินใจบุกเข้าไปใช้ปืนยิงยาสลบนะจับได้ทั้งสามตัว
เรียกได้ว่าเป็นการจับอย่างละมุนละม่อม

เจ้าหน้าที่นั้นเข้าไปจับกลุ่มหมีสามตัวนี้หน่อยฮะ ครับ
ตอนแรกมันก็วิ่งไปวิ่งมาเนอะ
พอโดน ยาสลบ ไป ใช่ครับ นะ ทุลักทุเล พอ สมควร ครับ
โชคดีที่เขาเอารวดเหล็กไปขึงล้อมไว้แล้วมันก็วิ่งหนีไม่ได้
แล้วก็สลบไปเพราะพิษของยาสลบนะฮะ

โอ้โหเจ้าหน้าที่สักหนึ่งร้อยนายนี่เขาปฏิบัติงานมาเจ็ดวันแล้วอะครับ
เป็นสัปดาห์แล้วนะฮะเพราะว่าป่าอ้อยมันก็กว้างห้ามไร่
ทุกคนก็เหนื่อยแล้วหมีมันก็คงจะเหนื่อยเหมือนกันนะ
เมื่อวานตอนเช้าสุดท้ายตัดสินใจนำรถไถ
เข้าไปไถแล้วก็เข้าไปในป่าอ้อยกระชับพื้นที่ให้มันแคบลงนะฮะ
เพราะว่าเริ่มกระชับตั้งแต่เมื่อวานให้มันเหลือแค่สองไร่
จนกระทั่งเก้าโมงของเมื่อวานใช้รถไถแล้วก็โดรนบิน
ชี้จุดอีกทีนึงว่าสามแม่ลูกนี้น้ำอ้อยน้ำมนต์น้ำฝนเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
นะฮะจนกระทั่งเก้าโมงเนี่ยก็เข้าไปนะฮะแล้วก็ใช้ชุดยิงยาสลบ
ห้า คนอยู่แนวรั้วด้านหลังนะฮะแล้วก็เข้าไปยิงแล้วก็จับมันได้
นะจนกระทั่งแม่หมีมันวิ่งออกมาจากป่าอ้อยที่กระชับเข้าไป
ก็ชุดยิงยาสลบเขาเฝ้าระวังอยู่แล้วก็เลยทำการยิงยาสลบไป
เอาไว้ที่แม่หมีก่อนจนกระทั่งมันออกฤทธิ์นะฮะ
หมีเริ่มสงบนิ่งแล้วก็นอนลงนะหลังจากนั้นก็เข้าไปประถมพยาบาลมัน
ในทันทีก่อนที่จะลำเลียงแม่หมีควายออกมาขณะเดียวกันชุดปฏิบัติการที่เหลือเนี่ย
ล้อมจับลูกหมีควายได้อีกสองตัวก็คุมตัวออกมาจากป่าอ้อยนะฮะ
แล้วก็มีชุดเคลื่อนที่มีการเคลื่อนย้ายนำแม่หมีกับลูกหมีใส่กรง
แต่ว่าตอนแรกต้องแยกกันก่อนแม่หมีกรงหนึ่งลูกหมีอีกสองตัวอีกกรงหนึ่ง
แล้วก็นำขึ้นรถไปเดินทางไปยังหน่วยพิทักษ์ป่าสาลาพรม
ตะบนทุ่งลุงลายอำเภอคอนศาลที่ชายภูมิระยะทางก็สักประมาณเก้าสิบกิโล
นี่ฮะนี่เห็นไหมมันก็ไปสลบตรงนี้แหละนะฮะ
พอถึงกลางป่าครับในป่าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูเขียวประมาณสักบ่ายโมงครึ่ง
แม่หมีฟื้นมาอันนี้กรงเนี้ยลูกหมีอยู่กันสองตัวก่อนนะ
แล้วเอากงแม่หมีไว้ข้างให้มันพอได้กลิ่นได้ดมกันก่อน
สักพักหนึ่งพอแม่หมีเริ่มรู้สึกตัวก็เอาไปอยู่กรงเดียวกัน
ให้มันอยู่กันสามตัวนะฮะมันจะได้ใกล้ชิดกัน
สักบ่ายสองโมงครึ่งก็เลยเปิดกรงให้มันสามตัวอยู่ด้วยกันซะเลยครับ
แล้วพอห้าโมงเย็นแม่หมีก็ฟื้นคืนกลับมา
ทั้งสามตัวก็เดินออกจากกรงนะฮะ
โดยลูกหมีสองตัวเดินออกไปก่อน
หมีเดินตามมาปล่อยคืนสู่ธรรมชาติกันต่อไปนะฮะ
เอาเป็นว่าเราสามารถที่จะช่วยมันกลับคืนสู่ป่าได้
อย่างละมุนละม่อมแล้วมันก็ปลอดภัยดีนะฮะ
หวังว่ามันจะไปหากินในป่าตามภาษาสัตว์ป่าของมันต่อไป
ทั้งสามตัวก็ปลอดภัยนะคะ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่สวนศูนย์
เพาะเลี้ยงขยายพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว
เดี๋ยวต้องส่งตัวมันกลับสู่ธรรมชาติ